คุณผู้ชมครับเรียกว่ากระแสของกิจกรรมงานอุ่นไอรักที่จัดขึ้นที่พระลานพระราชวังดุสิตนะครับ
รวมทั้งละครไทยแนวพีเรียดที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ ก็ทำให้คนไทยหันมาแต่งกายด้วยชุดไทยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ทำให้ภาครัฐนั้นได้นำไปต่อยอดสร้างจุดขายกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม
ให้กับแหล่งท่องเที่ยวในเมืองรองในช่วงสงครานที่จะมาถึง
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปเยือนเพิ่มมากขึ้น
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

ได้ถูกวางให้เป็นหนึ่งในการสร้างจุดขายกิจกรรมเชิงวัฒนธรรม
โดยใช้เรื่องราวประวัติศาสตร์ในแต่ละท้องถิ่น
มาเป็นไฮไลท์ในการกระตุ้นการท่องเที่ยวเมืองรอง
จังหวัดในช่วงเทศกาลสงครานนี้
ถ้าไม่นับตัวคนนะฮะแต่เอาเงินสะพัดนั้นเนี่ย
ผมเชื่อว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ไม่น้อยกว่า ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในเมืองรองนะครับ

ในอดีตเมืองรองเนี่ยไม่ค่อยมีตัวตนเลย

และถ้าตัวเลขที่ได้มานะก็เป็นตัวเลขที่ว่า

นะฮะมันเข้าไปกัน ทั้งปีเนี่ยพันกว่าล้านอย่างเงี้ย
มันน้อยมากสำหรับเมืองรองนะครับ
ยุทธศาสตร์การพัฒนาเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัด
ได้ถูกรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจ
กำชับในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติ

ในการพัฒนาโครงการดังกล่าวให้เป็นรูปธรรมชัดเจน

อาจมีการโยกย้ายตำแหน่งกับผู้ที่เกี่ยวข้อง
ฉะนั้นตุลาคมนี้มันมีฤดูโยกย้ายนะ ก็รองปลัดเนี่ย ไปประชุมทั้งหลายเนี่ยให้ทำให้ดีๆ เวลายิ่งเหลือน้อยเนี่ยยิ่งสนุกนะ คือถ้าใครทำดีเนี่ยผมให้รางวัลจริงๆ ทำไม่ดีก็ไปจริงๆ แนวทางในการพัฒนา ห้าสิบห้า จังหวัด
เมืองรอง นอกเหนือจากการท่องเที่ยวแล้ว
จะต้องวางแนวทางเชื่อมโยงการคมนาคมทุกช่องทาง

รวมทั้งกำชับให้สถาบันการเงินของรัฐ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่ารายได้จากการท่องเที่ยวตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ที่ สาม ล้านล้านบาท
ตรการลดหย่อนภาษีท่องเที่ยวได้ตามจริงสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และการปรับลดสัดส่วนท่องเที่ยวเมืองหลักจากร้อยละเก้าสิบเป็นร้อยละหกสิบห้า และหันมาส่งเสริมท่องเที่ยวเมืองรองมากขึ้นจากร้อยละสิบเป็นร้อยละสามสิบห้าค่ะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน